ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่าเมื่อเช้าบ้านใครฝนตกบ้าง
ก็มีปล่อยนะ ของดิฉันตกเหมือนกันแต่น่าจะตกตั้งแต่ช่วงกลางดึกเมื่อคืนช่วงที่นอนแล้วล่ะ
เพราะว่าเขาออกมาบอกแล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย
จะมีฝนตกหนักทั่วทุกภาคประเทศไทยเลย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการน้ำท่วมนะคะ
นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า
จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่บอกว่าจะมีฝนตกหนักทั่วทุกภาค
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม ได้สั่งการด่วนถึงอธิบดีกรมชลประทานแล้วนะคะ
ให้วางแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างรัฐกลุ่ม
ให้สำนักงานชลประทานทุกแห่งวิเคราะห์สถานการณ์ปริมาณน้ำท่าที่จะไหลลงอ่างเก็บน้ำสู่ลำน้ำ
พื้นที่เสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมรวมถึงแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบ
จัดสรรทรัพยากรทั้งเจ้าหน้าที่เครื่องจักรเครื่องมือ
และสั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์และกรมประมง
เตรียมพร้อมลงดูช่วยเหลือดูแลเกษตรกรทางด้านพืชปศุสัตว์และประมงค่ะ ก็จะเป็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรในพื้นที่ทั้งหมด นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานบอกว่า ตอนนี้มีการนำเครื่องมือบรรเทาอุทกภัยไปเตรียมพร้อมในเขตชลประทานแล้วนะคะ
แล้วก็สั่งการให้ทำทางระบายน้ำหรือขจัดสิ่งกิดขวางทางน้ำไว้ล่วงหน้า
ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ปริมาณฝนยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ
ทั้งประเทศมีปริมาณฝนสะสมรวม สองร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร
ยังคงน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้านะคะ
โดยสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และกลางขนาดทั่วประเทศ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง
มีปริมาณน้ำในอ่างรวมกันทั้งสิ้น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ยังรับน้ำได้อีกกว่า สามหมื่นหกพัน ล้านลูกบาทเมตร
เฉพาะรุ่มน้ำเจ้าพระยาสี่เขื่อนหลัก
ทั้งเขื่อนภูมิพลเขื่อนศิริกิจเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน

ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ยังคงรับน้ำได้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ